ผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณผู้ชมอยากจะได้ในช่วงเช้า

จิบยามเช้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่สร้างความสุข
แล้วก็ทำให้ร่างกายกระปรี้กระเป๋าตื่นพร้อมทำงาน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปร้านกาแฟร้านนี้
ไปถึงที่จิบกาแฟร้อนแถมได้อยู่ในบรรยากาศแบบ

ไม่ต้องไปไกลถึงเมืองจีนแล้วใช่ไหมคะ

เหมือนกับไปพระราชวังต้องห้ามของประเทศจีน

แล้วก็มีลานด้านนอกให้เดินเล่นกันอีกด้วย
สวยถูกอกถูกใจ

นะครับเขาตกแต่งร้านด้วยนะครับ

ดูแล้วก็จะมีความเป็นแบบจีนมีม่านมีผ้าม่านแบบนี้

แล้วเนี่ยเผลอถ้าไปเที่ยวที่เนี่ย
เผลอต้องใส่ชุดแบบจีนด้วยนะ
จะได้เข้าใส่กี่เพ้าอะไรอย่างนี้ไปนะ

เอาสอบถามคุณเจ้าของร้านนะครับ
ก็คือคุณธนวัฒน์เกิดอุทัย
ซึ่งเป็นประธานมูลนิธิวิหารเซียนกำแพงเพชร
เขาเล่าว่าร้านกาแฟร้านนี้นะครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นของทางมูลนิธิวิหารเซียนกำแพงเพชร

ปัจจุบันเนี่ยก็ยังใช้อาคารนี้เป็นสำนักงานของมูลนิธิด้วยนะครับ
ก็ได้ทำการออกแบบร้านให้เป็นไปตามศิลปะแบบจีน
อย่างที่เห็นโอ้โหนี่มีแจกงแจกันในแบบของจีนด้วยนะ คือตัวอักษรจีนที่เขาแปะๆเอาไว้เนี่ยนะ จีนด้วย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
แล้วกาแฟที่นี่เขามีให้เลือกมากมายหลากหลายนะครับคุณชอบแบบไหนคุณก็สั่งเอาเถอะ กาแฟธรรมดาก็ได้กาแฟยงกาแฟเย็นแล้วก็มีแบบ เอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คาปูชิโน่หรือจะเอาโกโก้ถ้าโกโก้ก็ต้องเพิ่มช็อต อ่า
จะได้เข้มข้นอร่อยหวานมัน โกโก้ไม่ใช่กาแฟคุณจะเพิ่มช็อตทำไม
อ้าวก็มันหวานดีชอบ นอกจากนี้ก็ยังมีโอ้นมสดและนม เย็นชาเขียวไหมล่ะหอม ดี อ๋ออา โอ๊ ย อื
ของดีทั้งนั้นนะครับที่รวบรวมเอาไว้ในนี้มีหลายเมนูครับคุณชิสาแล้วถ้าคุณได้ชิมกาแฟในบรรยากาศธรรมชาติและสถาปัตยกรรมจีนแบบนี้
ไปเลยฮะที่ร้านนี้นะครับเขาอยู่บริเวณด้านหลังของมูลนิธิวิหารเซียนกำแพงเพชร
เพราะว่าถ้าพูดถึงมูลนิธิวิหารเซียนกำแพงเพชรทุกคนเขารู้จักกันดีในย่านนั้น อยู่แถวตำบลสาแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ถูกต้องแล้วโอ้โหน่าไปมากเลยเนาะคือร้านเขาตกแต่งสวยงามร้านกาแฟเขาจะมีการตกแต่งที่มันเป็นเอกลักษณ์ที่มันแตกต่างกันออกไปนะคะ
ถ้าง่วงก็ไปร้านกาแฟแต่ถ้าอยากได้คนเทคแคร์ดูแลต้องดูตลอดข่าวนะคะ

เสิร์ฟทั้งความสุขเสิร์ฟทั้งอาหารอร่อยแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวดี